ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดปฏิบัติการ
อย่างที่คุณรัชพรเล่าไปก็คือชัยยะสยบภัยรีหกสิบทับสองนะคะ
เขาก็ระดมเจ้าหน้าที่ปูพรมตรวจค้น สี่สิบ จุดทั่วประเทศ
มี ห้า จุดสำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

เป็นคอนโดมิเนียมในซอยอินธรรมระห้า
ของแพทย์ณปภาดาราสาวชื่อดังและสามี

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานสดมาทางโทรศัพท์นะคะ
คุณเอกพลอุปลพันธ์ค่ะอยู่ในสายแล้วเชิญค่ะ
ครับก็ปฏิบัติการในวันนี้ครับ
ตำรวจได้เข้ามาในซอยอินธรรมระ
ตั้งแต่ประมาณเวลาตีห้าครับ

แล้วก็รอเข้าทยอยกันเข้ามาเรื่อยนะครับ
จนกระทั่ง ฟ้าเริ่มเริ่มสางครับ

ตำรวจก็นำกำลังเข้าตรวจค้นห้องพักของนายอัครกิจ
วรโรจน์เจริญเดชครับ หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ

ซึ่งก็เป็นแฟนของดาราชื่อดังแพทณปภานะครับ
การเข้าตรวจค้นในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่า
เครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะนะครับ
ที่ถูกจับกุมได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย

แล้วก็สาวไปถึงผู้ร่วมกระบวนการคนอื่นด้วย
แล้วก็คนในวงการรถหรูรวมอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายอัครกิจ
ครับพบว่าชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์
อะไหล่ของซุปเปอร์คาร์และก็บิ๊กไบค์นะครับ
จึงได้นำหมายค้นเพื่อขึ้นไปยังห้องของนายอัครกิจครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับในขณะนี้พบเพียงแฟนสาวที่อยู่ในห้องเท่านั้นนะครับ
แต่ก็ได้มีการติดต่อประสานให้นายอัครกิจเดินทางมาที่ห้องพักแห่งนี้แล้วครับ
แต่จนขณะนี้ก็ยังไม่ได้เดินทางเข้ามานะครับ
ส่วนทรัพย์สินบางส่วนที่ถูกซัดทอดว่าได้มาจากการข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งนายอัครกิจได้ซื้อให้แพทย์ณปภาเมื่อไม่นานมานี้ครับ
อย่างไรก็ตามในขณะนี้นายอัครกิจยังไม่ถือว่าเป็นผู้ต้องหานะครับ

นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังได้ขอค้นรถยนต์ที่จอดอยู่ใต้อาคารนะครับ
แล้วก็เข้าค้นร้านขายอุปกรณ์แต่งรถของนายอัครกิจด้วยครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีหลักฐานที่แน่นอนครับว่า
จะไปเชื่อมโยงกับกลุ่มค้ายาเสพติดเนี่ยนะคะ
เป็นการเชื่อมโยงในลักษณะไหนคะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีได้จับกลุ่ม เครือข่ายของนายไซสนะมา
แล้วก็มีการซัดทอดไปถึงคนในวงการต่างนะครับ
ซึ่งเป็นวงการรถหรูไฮโซดารา
เขาก็ ในประมาณว่าเป็นคนที่ให้การช่วยเหลือ
ให้การจัดหาหรือว่าอยู่ในให้ที่พักยาประมาณนี้ครับ
แต่ว่าเรายังไม่ ระบุได้ว่านายอัครกิจเนี่ยเขา ให้การช่วยเหลือในรูปแบบไหนครับ
ตอนนี้คุณเอกพลอยู่ไหนคะยังอยู่ที่หอพักแห่งนี้ไหมคะ
ยังรอคุณยังรอคุณอัครกิจเดินทางมาอยู่ครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ได้พูดคุยกับตัวคุณแพทไหมคะ
เห็นว่าคุณแพทย์อยู่อยู่ใช่ไหมตอนตอนตำรวจเข้าไป
ครับก็คือคุณแพทย์เนี่ยจะอยู่ด้านบนครับแต่ว่านักข่าวเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปด้านบนได้ครับ
เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
คุณเบนเลสซิ่งก็ยืนยันว่าจะเดินทางมาที่ที่อาคารแห่งนี้ครับ
แต่ว่านี่ก็ประมาณชั่วโมงได้แล้วครับ
ยังไม่มีการเดินทางเข้ามาแต่อย่างใดครับ

จะติดต่อกลับไปอีกทีนะคุณเอกพลนะคะขอบคุณมากค่ะ
ถือเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะมีการ พาดพิงวงการไฮโซ ใช่
วงการบันเทิงแล้วก็วงการรถ หรูด้วยอืม
แล้วคุณเบเดซิ่งเองก็มาเป็นที่รู้จักกัน
ก็คือในฐานะสามีของคุณแพทย์นับประพานี่แหละ